ร้องเพลงอย่างเดียวไม่ได้นะต้องมีความสามารถมีทักษะรอบด้านอย่างเช่นการแสดงอ่ามีศิลปินหลายคนนะคะที่ตัด
สายสดือเข้าสู่โลกของการเป็นนักแสดงกันหลายต่อหลายคน วันนี้รวบรวมมาฝากกันนะคะ เริ่มกันที่สาวน้อยคนแรกเลยนี่ น้องยูกิ ค่ะ
หลังจากจะหลดปากกาเซ็นสัญญาเข้าสู่บ้านหายทองคำได้ไม่นานงานเพลงก็มีงานแสดงก็ให้ได้ลุ้นเหมือนกันคุณผู้ชมค่ะ
เพราะแววมาว่าตอนนี้ค่ายใหญ่ปังทาบทามน้องยูกิไปร่วมแคสต์บทเด่นบทดัง
หลายเรื่องแล้วนะคะที่ทาบทามไปนี่ไม่ได้มีแค่ช่องเดียวน่ะอืมแถวอโศกก็มีหรือจะเป็นเกษตรนับวมินที่เขาว่าตึกใหญ่ใหญ่ก็มีมาเหมือนกันอืมหรือจะเป็นแถวแถวรังสิทธิ์ที่รายการเขาเยอะเยอะอะค่ะอ่านี่ก็ทาบทามให้น้องไปแคสต์อย่างเหมือนกันเดี๋ยวที่ภาวดีแถวภาวดีมีบ้างไ
สักเรื่องหรือไม่ก็รวบตึงมันไปเลยเออล่าสุดเห็นว่า cast ผ่านได้ประเดิมงานแสดงชิ้นแรกเรียบร้อยแล้วนะคะอะเดี๋ยวให้น้องยูกิ confirm กันสักหน่อยกันละกันเนาะ
ตอนนี้ก็ ก็ แคทผ่านค่ะตอนนี้ค่ะหนึ่งเรื่องก็มีละครอีกสองเรื่องค่ะ
แต่แต่ยังยังไม่บอกช่องดีกว่าค่ะ ยังไงก็ฝากแฟนๆติดตามด้วยนะคะ
ตื่นเต้นค่ะ เป็นความฝันตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ใกล้ๆจะเปิดกล้องก็จะมีไปเรียน acting เพิ่มอยู่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอีพ่ออีแม่พี่ๆนะคะ ทุกคนที่คอย support คอยผลักดันอีหลาน้อยผู้นี้มาตลอดเด้อค่ะ
ทุกปีเลยล่าสุดนะคะปีนี้เนี่ยหนุ่มนุกธนดล
กำลังก้าวขึ้นแท่นเป็นนักแสดงช่องใหญ่ช่องหนึ่ง
ถือว่าเป็นละครเต็มครั้งแรกของหนุ่มคนนี้เลยก็ว่าได้ค่ะ
งานนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความฝันของหนุ่มนุกธนดลเลยนะคะ
เพราะว่านอกจากเรื่องร้องเพลงแล้วเนี่ย
เขาก็ยังชื่นชอบเรื่องงานแสดงอยู่มากเลยทีเดียว
รออีกสักครู่นะหนุ่มบ้านสิงห์คนนี้จะโชว์เสน่ห์มัดใจแ
ฟน เอฟ ซี หน้าจอแก้วอย่างแน่นอนจ้าค่ะ

การทัศนะค่ะสิทธิ์หลวงพ่อกรวยคนนี้โอ้โหคุณผู้ชม
ปังข้ามปีนะคะออกเพลงมากี่เพลงก็ฮอตฮิตติดลมบนไปหมดแล้วค่ะ
ล่าสุดนะคะหนุ่มการเนี่ยกระโดดมารับละครช่องใหญ่ย่านอโศกจ้า

เห็นหน้าหล่อหวานแบบนี้นะคะบทที่หนุ่มคนนี้ได้รับคือบทอะไรรู้ไหมคะ
พระร้ายนี่ เรียกว่าประเดิมเรื่องแรกก็แรงจริงร้ายเลยค่ะ ร้ายได้ด้วยเหรอ
ว่าละครเรื่องนี้จะได้ชมกันปีนี้แน่นอนค่ะ
เพราะว่าถ่ายทำกันมาพักใหญ่ตั้งแต่ปีที่แล้วนู่นคุณผู้ชม
รอดูได้เลยค่ะหน้าหวานแบบนี้นะคะพอมารับบทแบบดุดันไม่เกรงใจใคร
อาการมันจะเป็นยังไงค่ะเห็นแล้วโอ้โหคุณผู้ชมน่าดูนะคะ
รับรองว่าดังแน่นอนพี่เห็นเหลี่ยมมุมแล้วนะคะ
คนนี้มาแรงแน่ ค่ะ ที่เจอนี่คือการเขาจะแบบ นิ่มจะสุภาพจะน่ารักนะ
อยากเห็นเหมือนกันว่าถ้าแบบเฮ้ยน้องสาว มากินข้าวกับพี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แบบโหดอะเป็นยังไง หรือว่าจะเป็นแบบร้ายลึก
หรือว่าตบจูบนะเนี่ย อุ้ยอยากเห็นแล้วว่าอยากดูแล้วว่า
ติดตามกันแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ